รายการที่พี่ขวัญบอกไปและด้านหลังของเราลุ้นระทึกนะคะ
พูดไม่ผิดฝันร้ายของเด็กคุณผู้ชมเฮลิคอปเตอร์นี้นะ
เขาบินมาจะแจกขนมเด็กจะโชว์ความตื่นตาตื่นใจให้เด็ก
แต่ปรากฏว่าบินต่ำลงไปหน่อยคุณผู้ชมกลายเป็นว่าเต็นท์พังถล่มยับ
ชาวบ้านหนีกันกระเจิงเด็กไปทางผู้ใหญ่ไปทาง

สูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวเต็มติ้วขึ้นไป เลยเดี๋ยวเต็มติ้ว นั่น โอ้ ไม่ทันจะขาดคำ มีคนพูดออกมา มันน่ากลัวนะ ใช่
เป็นโคศกฮะ เดี๋ยวเต็นท์ ปลิวสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเต็นท์ปลิว
สักพักหนึ่งเอาปิวจริงฮะ อย่างที่คุณก๊อฟบอกเลยมันไม่ทันขาดคำจริงๆคุณผู้ชมคือไม่แน่ใจว่าเขากะระยะพลาดหรือยังไงบินลงมาต่ำถึงขนาดนี้
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเต็นท์ปลิวเดี๋ยวเต็นท์ปลิวแล้วมันก็ปลิวจริงๆมันปลิวอย่างเดียวไม่ว่ามันถล่มพังลงมาด้วย
เราเนาะเป็นเด็กก็อยากจะเห็นเฮลิคอปเตอร์เป็นยังไง
แต่ปรากฏเห็นระยะใกล้แบบนี้เกินไป

ระบุข้อความบอกเลยว่า
เกือบพาลูกมาตายวันเด็ก

ที่เทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

มีการประสานขอเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือค่ะ

แจกเด็กเพื่อสร้างสีสันสร้างความสุข
แต่ปรากฏว่าขณะที่บินโปรยแจกขนม

ก็เลยเกิดเป็นลมพัดเต็นต์จนแบบโอ้โห
พังระเนรนาศทั้งงานยุบกันไปสี่หลัง
แล้วเต็นต์ใหญ่คุณดูพลึบเดียว
ผู้ปกครองพาลูกหลานวิ่งหนีกันอลละหมานนะคุณผู้ชม
แล้วงานวันเด็กเมื่อวานไม่ต้องพูดเลย

เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้มีคนเจ็บแปดคนนะคะ
มีเป็นเด็กห้าคนด้วยกันแล้วก็ผู้ใหญ่อีกสาม
คือตอนนี้มีอีกหนึ่งคนที่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนที่เหลืออาการปลอดภัยกลับบ้านแล้ว
หลังจากเกิดเหตุค่ะพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พร้อมให้พลเรือตรีเทิดเกียรติจิตแก้ว
รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
เยี่ยมดูแลอาการผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมไปถึงมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยค่ะ
ต่อมาค่ะทางนายธวัชชัยจันทกิจนายกเทศมนตรี
เทศบาลเมืองท่าช้างพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร

และพร้อมจะเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บทุกรายค่ะ
แน่นอนว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้หลายคนตั้งคำถาม
แต่เห็นจากภาพแล้วก็น่าจะชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเฮลิคอปเตอร์บินต่ำเกินไปคุณผู้ชม
จนทำให้แรงลมจากใบพัดนี่นะคะ
ทำให้เต็นต์ต้านทานไม่ไหวค่ะ
ซึ่งระหว่างเครื่องที่กำลังบินเข้ามาเนี่ย
พิธีกรประกาศเตือนแบบเสียงดังเลยนะ

แต่สุดท้ายแล้วยังไม่ทันขาดคำก็เป็น
ไปตามปากว่าเลยค่ะ
นี่เอาจริงนะเหตุการณ์นี้ให้กลายเป็นบทเรียนได้เลยนะ

งานวันเด็กทุกปีจะมีภาพเหตุการณ์ของเฮลิคอปเตอร์ที่บินมาโชว์ให้เด็กๆดู
แล้วเด็กจะตื่นเต้นมาแจกขนมมาโปรยขนมแบบนี้
ให้มันกลายเป็น เคสสตั๊ดดี้ไปดีกว่า เออ ใช่ คือแนวคิดเนี้ยมันก็เป็นแนวคิดที่ดี

แต่ในระยะการบินระดับสูงจากพื้นดินเนี่ยคุณต้องมีการคาดการณ์กันใหม่ด้วย
คือเด็กชอบแหละเฮลิคอปเตอร์เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจ
แต่เหมือนที่เชอรี่พูดที่ขวัญพูดว่า
เฮ้ยระยะการบินมันคำนวณต้องให้มันปลอด
ไทยอะนะฮะไม่ใช่แค่ที่จันท